คุณผู้ชมครับเรื่องของขโมยขโจรที่พุ่งเป้าหมายไปที่วัด
คราวนี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาวนะครับ
เพราะว่ามีโจรเข้าไปฉกเงินทำบุญถึงภายในกุฏิของพระเลยนะครับ
แล้วก็ลื้อค้นลิ้นชักเอาเงินที่ใส่ซองทำบุญไปได้หมื่นกว่าบาทนะครับ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดเนี่ยฮะแต่ว่าเห็นเฉพาะทางเข้าทางออกของวัดนะ
ไม่ได้เห็นถึงกุฏินะครับ ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าวัดที่คนร้ายเนี่ย
เข้ามาขโมยเงินทำบุญในกุฏิของพระอธิการสันติชยธรรมโมเจ้าอาวาส
วัดนันตารามอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะครับ
โดยท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่าท่านเองกับพระลูกวัดอีกหนึ่งรูปเนี่ย
กำลังสวดมนต์ทำวัดเย็นอยู่บนสารา ตอนนั้นมีฝนตก
ไม่ได้ยินเสียงคนขึ้นลงสาราหรือว่าคนเข้าออกกุฏินะครับ
และหลังจากที่ทำวัดเย็นเสร็จก็เข้าจำวัดตามปกติ
และก็ไปสังเกตนะครับว่าเอ๊ะเงินทำบุญที่อยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ในกุฏิเนี่ย
เงินตรงนี้เตรียมนำไปจ่ายค่าพรมที่เพิ่งจะให้ช่างมาปู
รวมถึงเงินที่ใส่ไว้ในลิ้นชักและเป็นเงินที่ใส่ซองไว้นะ
อีก สี่พัน บาท อันนี้เป็นเงินบุญกฐินที่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคให้กับทางวัด
รวมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หายไปคุณ แต่ก็ยังมีเงินที่อยู่ในลิ้นชักเหลืออยู่กว่าหมื่นบาทนะครับ ค่ะ
เนื่องจากเงินที่เหลืออยู่คือมันอยู่ลึกสุดของลิ้นชักเลย
ท่านเจ้าอาวาสท่านใส่ไว้ลึกหน่อยแต่เงินที่วางบนโต๊ะและใส่ซองไว้
กับเงินที่อยู่ในลิ้นชักที่ไม่ได้อยู่ในลึกเนี่ยนะฮะถูกคนร้ายขโมยไปแล้วนะครับ
ก็คนร้ายใช้เวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นเพราะว่าดูจากกล้องวงจรปิด
ดูจากเวลาเข้าไปแล้วก็ออกมาใช้เวลาแค่สามนาที
โดยยังเห็นสุนัขสองตัวแต่ดูเหมือนว่าสุนัขเนี่ยจะไม่เห่าจะไม่ไล่นะฮะ
พระท่านก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าสุนัขมันคุ้นเคยกับเจ้าคนที่เข้ามาขโมยของในวัดเนี่ย อืม
อาจจะเป็นคนในหรือคนที่เข้ามาในวัดบ่อยเนี่ยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ท่านเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดท่านตั้งข้อสังเกตไว้
คือคนร้ายน่าจะรู้ทางเข้าออกทางด้านข้างกุฏิของเจ้าอาวาสได้เป็นอย่างดี
ซึ่งปกติแล้วทางเข้าออกด้านข้างจะไม่ค่อยมีญาติโยมเข้ามานะครับ
ก็จะมีแต่เจ้าอาวาสกับพระลูกวัดเท่านั้นที่เข้ามานะครับ
ด้านตำรวจเข้าตรวจสอบพร้อมกับลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนที่ชุดสืบสวนสพเชียงคำจะเร่งติดตามตัวหัวขโมยรายนี้มาดำเนินคดีต่อไป
เพราะถือว่ากล้ามากนะครับกล้าเข้าไปถึงกุฏิพระเลยนะฮะ